ปกติสุนัขมีกี่ขา แล้วถ้าสุนัขแปดขาคิดว่ามีกี่ตัว มีสองตัวใช่ไหม มาหาคำตอบในหัวเขียวข่าวเด็ด สี่ สี่ สองตัว อ่า
คือตายแล้วล่ะคุณผู้ชมเป็นซากหมาแล้วแต่ตอนมันเกิดมาเนี่ยมี๘ขาเลยนะสรุปว่า๘ขาอยู่ในตัวเดียวครับ
เจ้าของลูกหมาเนี่ยเขาชื่อคุณ พัช รีอายุ ยี่สิบเจ็ดปีบอกว่าเธอเนี่ยรับเลี้ยงหมาเพศเมียสีขาวมาก่อนชื่อสีนวล รับเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนสามเดือนนะ อ๋อ สอง หาง
ปัจจุบันเนี่ยก็ครบปีแล้ว แล้วเช้าวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา เจ้าสีนวลมันออกลูกมาก่อน สอง ตัว ตอนนั้นเธอก็ออกไปทำงาน ตกเย็นกลับมาบ้านอีกที
เจ้านวลเจ้าสีนวลออกลูกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวไปจับจับดูเฮ้ยมีแปดขาเลยแต่สุดท้ายก็ตายไปแล้วครับเป็นลูกหมาเพศเมียเธอบอกเธอเสียดายนะ
ถ้าอยู่ดูแลตอนคลอดเนี่ยอาจจะรอดก็เป็นได้โอ้โห แต่พี่พัชริยะมันก็อาจจะยากหน่อยนะเวลา เกิดมาไม่สมประกอบแบบนี้ อืม ค่ะ
หลังจากที่พี่สาวกับคนในบ้านของคุณพัชรีเขามาเห็นเขาก็เชื่อกันว่าต้องมาให้โชคแน่ๆพี่สาวเธอก็แนะนำว่าให้เอาซากของเจ้าลูกหมาตัวนี้ไปตากแห้ง
และทำตามวิธีที่ถูกต้องไม่รู้ทำยังไงนะคุณผู้ชม แต่บอกว่าจะเก็บร่างไว้บูชาตามความเชื่อครับ อืมอืม
สุรินนะฮะอ้าวแล้วทำไมจัวหัวไปที่สกลนครเพราะอะไรนะครับ
คักเป็นพิเศษครับเนื่องจากชาวบ้านเนี่ยนะหลั่งไหลไปต่อแถวนะครับ
เข้าคิวรอรับแจกเหรียญหลวงปู่เฮงประพาโสนะครับ
รุ่นภัยรีพินาศไตรมาสหกหก จำนวน สองพันห้าร้อย องค์ เมื่อบ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมา
บางคนเป็นลมล้มฟุบไปจนสภาพอากาศนะครับร้อนจัดจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะฮะ
ชาวบ้านนะครับบอกว่าหลวงปู่เฮงประพาโสนะครับ
เจ้าอาวาสวัดนี้นะครับเป็นเกจิดังอีสานใต้
ได้รับการขนานนามว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
แล้วก็วัตถุมงคลที่ท่านได้ปลูกเสกก็ล้วนแต่เป็นที่นิยม
จึงมีนักสะสมพากันนะครับมาบูชา
คือเหรียญรุ่นที่ชาวบ้านได้รับแจกฟรีครั้งนี้
มีเซียนพระหลายท่านหลายคนมารอเช่าเลยนะครับ
คือรับจากมือปั๊บนะฮะนี่ยืนถามเลยปล่อยไหมปล่อยไหม
จะเช่าต่อนะครับราคาองค์ละร้อยสองร้อยนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับระหว่างทำพิธีบวงสวงพุทธาพิเศษ
ในช่วงเช้านะครับมี
มีสิ่งน่าอัศจรรย์ใจคือมีก้อนเมฆมาลอยปกคลุม
นี่ครับคุณผู้ชมแล้วเกิดร่มเงานะครับ
เฉพาะตรงประรำพิธีเท่านั้นตรงอื่นไม่มี
นี่ครับเป็นเฉพาะตัวประรำพิธีเท่านั้น
โอ้โหช่วยบรรเทาความร้อนจากแดดร้อนไปได้
สร้างความฮือฮาฮือฮาให้กับผู้ร่วมพิธีฮะ

ชาวบ้านก็พากันไปหาเลขจากทูบมงคลนะครับ

นี่ครับเลขอะไรสุดไอ้ล่างสุดเลขอะไร ห้า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ

ไปสกลคือไปหาญาติก่อน
หาญาติก่อนแล้วก็มาสุรินทร์

ส่วนอันนี้จัวหัวว่าเชียงใหม่เนื้อข่าวก็เชียงใหม่

มูลค่าเป็นยี่สิบล้านเลยนะพี่เบิร์ต

ชื่อว่าวัดพระบาทปางแฟนค่ะ
อยู่ในพระอุโบสถพาเข้าไปดูนะ
วัดเก่าแก่ของดอยสะเก็ดที่เชียงใหม่ค่ะ
มีเจ้าอาวาสพระครูสังครักษ์เนี่ยนะคะ

แล้วก็วัตถุมงคลหลวงพ่อกลวย

วัดโคสิตารามแล้วก็พระ เครื่องต่างๆอืม

มาทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลแบบนี้
ในงานค่ะศิษยานุสิตมากันเพียบเลย

มีคุณจุ๊บแจงพิมลพัฒน์นะคะคุณหลินนุสราคุณอุ้ยสุธิตา

แล้วก็ได้รับน้ำมนต์เครื่องรางของขลัง
พอเสร็จพิธีปั๊บเนี่ยแต่ละคนบอกว่าโอ้โหปลื้มอกปลื้มใจ
แล้วก็เชื่อว่าน้ำที่ผ่านพิธีปลุกเสกน้ำมนต์เนี่ยนะ
จะช่วยคุ้มครองปกป้องให้รอดพ้นจากพยานอันตรายต่างนะคะ
ครับ คลิปนี้มีความปริศนาและความน่าฉงนสงสัยอยู่ ว่า อ่า

ออกมาจากต้นไม้นี้ฮะ มีใครไปสูบบุหรี่อยู่เหรอในนั้นอะ

เออถามว่าอะไรนะ อะไรคุณอาริยาคุณอาริยาถามว่า

ใช่ เออ เออ เรียนจบที่ไหนมาเรา
ดอม นี่พี่น้ำแข็ง เออ ครับ อ๋อ เออ ก็ไม่รู้ว่าควันมันออกมาได้ยังไง อะ
ควันปริศนาจากต้นไม้ต้นนี้ครับอยู่
ฟุตปาดอยู่บนฟุตปาดริมถนนย่านประชาอุทิศ

คนก็สงสัยเอ๊ะหรือมีไฟช็อตมีสายไฟ
แถวนั้นเหรอหรือมีคนทิ้งก้นบุรี เนี่ยเห็นไหม

หรือใครเอาไดไอซ์ไปทิ้งไว้ตรงนั้นเหรอ
เพื่อดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมหรือว่าก๊าซพิษที่อยู่ในท่อหรือเปล่า
ก็เลยฉีดน้ำอัดลงไปในรูต้นไม้ครับเพื่อดับไฟ

เจอสาเหตุว่าเออที่พี่น้ำแข็งเดามีส่วนถูกนิดหนึ่ง
ทำไม มี คนทิ้งก้นบุหรี่ไว้อ่า ยังไง
อ๋อเกี่ยวกับ บุหรี่ ทิ้งไว้ในรูต้นไม้
มันก็เลยลอยออกมาแม่เกือบวุ่นวายแล้วครับ

แต่ไม่มีคนนะมีแต่ก้นบุหรี่